แต่ยังอยู่กับเรื่องของพระฉันนะครับ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นปาร์ตี้หมูกระทะระดับเจ้าอาวาสล้อมวงฉัน
ชาวบ้านก็บอกไม่ไหวฮะเพราะว่าฉันแต่ละทีมันเอิกกระเลิกเสียงดัง

คาหนังคาเขาคาเตาหมูกระทะจริงฮะ
งานนี้จัดขึ้นที่วัดปันเสา
วัดปันเสาตะบนศรีภูอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็คือจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านเขาเอือมละอาทนไม่ไหวเพราะว่าเอาล่ะอาจจะเป็นในพื้นที่ของท่าน

เป็นกุฏิท่านเป็นวัดของท่านแต่ท่านคือผู้ที่อยู่ใต้ร่มกาสาวพัฒน์
มีหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนาทำแบบนี้ได้เหรอ
พระมาฉันหมูกระทะน่ะฉันพระฉันหมูกระทะยามค่ำคืนนะ
คือถ้าเป็นมื้อเช้าเอาล่ะเราก็เคยเห็นแต่นี่มันคือเลยพระอาทิตย์ตอนกลางวันแล้ว
ฉันอะไรอีกไม่ได้แล้วอันนั้นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ก็ยังมีด้วยและแต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ยไม่ค่อยยำเกรงสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีปัญหาไม่กลัวเกรงเจ้าหน้าที่เลยก็เลยมีการเป่าแอลกอฮอล์ไปฮะ
จากนั้นมามีทั้งหมดเจ็ดคนในวงนี้เจ็ดคนเนี่ยเป็นพระซะหกรูป
และในหกรูปสี่รูปคือระดับเจ้าอาวาสนะ แล้วเป็นพระนักพัฒนาด้วย
ระดับนั้นทั้งหมดเลย มีพระครูประหลัดสุรเดชเจ้าวาดวัดยางกวง ค่ะ
พระครูมนูลธรรมศาสตร์พุทธกรเจ้าวาดวัดหัวฝ่าย
พระอธิ อธิธนัทเจ้าวาดวัดวัดบ้านปิง พระพานุกรเจ้าวาดวัดปันเสา
ซึ่งเป็นเจ้าภาพล้อมวงหมูกระทะงานนี้แล้วก็มีพระลูกวัดอีกสองรูปฮะ
อีกคนนึงเนี่ยก็เป็นคารวาสล้อมวงกินกันแบบนี้
ตำรวจ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะดำเนินคดียังไง
ไม่เข้าข่ายอาบัติปราชิกสี่ ใช่
ตอบใหม่ไม่เข้าข่ายอาบัติปราชิกสี่

ไม่ต้องถึงขั้นต้องศึกออกจากความเป็นพระ
ตามธรรมวินัยและพระทั้งหมด
แม้จะรู้ตัวเองแม้จะมีหลักฐานคาหนังคาเขา
แต่เขาก็ไม่ยอมศึกจากความเป็นพระเหมือนกัน

ดังนั้นใครก็ศึกเขาหรือบังคับเขาศึกไม่ได้
พนักงานสอบสวนมองตากันละห้อยตาปิบทำอะไรอะ
ส่งฟ้องฮะเพราะว่าต้องส่งฟ้องทั้งขนาดนี้

ส่งฟ้องก็คือฝ่าพรกรฉุกเฉิน
ในการตั้งวงกินไอ้หมูกระทะที่ว่านี้
แล้วก็ส่งฟ้องในกรณีอยู่ในวัด
มีการกินดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

เท่ากับว่าทั้งสี่รูปยังคงอยู่
ภายใต้ร่มกาสาวพัฒน์เหมือนเดิม
พระมหาภัยวันวรวรโนพระวัดสร้อยทอง
ท่านเลยบอกว่านี่อยากจะฉันหมูกระทะ

และย้ำด้วยว่าการเป็นพระสงฆ์หรือประชาชน
ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ต้องถูกดำเนินคดี

เดี๋ยวฟังเต็มจากพระมหาภัยวัน

เพราะความหิวรอไม่ได้นะฮะ
สโลแกนฮะปรากฏว่าศาลปรับแล้วนะฮะ
คนละหมื่นรู้สึกจะโดนปรับคนละหมื่นสองนะฮะ
อย่าหาทำนะฮะ นะ อย่า

ชาวบ้านเขายังไม่พ้นเคอร์ฟิวเลยนะฮะ
พระสงฆ์ล่อ ออกเคอร์ฟิวก่อนเพื่อนแล้ว

มี ชาว บ้านชาวเน็ตนะฮะ เพราะความ หิวรอ ไม่ได้

หมูทะฉันตอนเย็นอร่อยกว่าค่ะ
บางคนก็บอกหมูอยู่ในกระทะธรรมะอยู่ในใจ
คือไม่ต้องยึดหลักอะไรแล้วกับการกระทำครั้งดังกล่าวนี้นะฮะ

ทำผิดเต็มหลักฐานชัดเจน
แต่ทำอะไรสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลย

พนมมือไหว้หรือว่าจะถวายของเนี่ย

พระที่เขาดีเขาจะเดือดร้อนไปด้วยนะคะ